คุณผู้ชมคะโจรสาวรายนี้ก็ไม่เข็ดเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งในการก่อเหตุลักทรัพย์นะคะที่จังหวัดระยองแล้วก็แปลงโฉมด้วยนะคะ
คือแต่ละครั้งเหมือนกับจะแต่งตัวไม่เหมือนกันใส่วิกใส่อะไรเดี๋ยวลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่ไงหยิบใส่กระเป๋าหยิบใส่กระเป๋านะคะอันนี้คือกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำเป็นร้านขนาดใหญ่ค้าปลีกค้าส่งอะค่ะร้านตีผลไม้ดองอยู่ที่ถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ

เกินสามสิบห้าปีนะคะก็แต่งตัวอย่างที่เห็นในภาพ แล้วก็หยิบของใส่กระเป๋ามูลค่าความเสียหายจากเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์เดียวก็ประมาณสัก สามพัน บาท
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าตุลาคมนะคะแต่เจ้าของร้านเนี่ยเพิ่งเอาหลักฐานไปแจ้งความเมื่อวานเจ้าของร้านชื่อว่านายสมชายอายุหกสิบสี่ไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองเพื่อตามตัวคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดี
ภรรยาเจ้าของร้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะนางวิราพรบอกว่า โจรสาวรายนี้มาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ ขับรถมาด้วยนะคะ ครับ
อืม ขับรถเก๋งมาเลยอะขับรถเก๋งสีขาวมาจอดข้างร้านและแต่ละครั้งแปลงโฉมตลอดเลย ใส่วิกบ้าง
ผมยาวบ้างผมซอยบ้างผมสั้นบ้างใส่หมวกคือแต่งตัวแบบเหมือนตั้งใจปลอมตัว ให้แต่ละครั้งดูไม่เหมือนกัน ครับ
สามเดือนก่อนเคยจับได้ว่าขโมยของในร้านตอนนั้นน่ะปรับไป สองพัน บาทเคยโพสต์ เฟซบุ๊ก เตือนภัยแล้วด้วยนะ
แล้วหายหน้าไปสักพักหนึ่งเอาอีกไม่เข็ดนี่ไงไม่เข็ดกลับมาอีกครับคราวนี้ก็แต่งตัวแบบแปลงโฉมคิดว่าคนจำไม่ได้
คิดว่าเจ้าของร้านจำไม่ได้ แต่เขาบอกว่าจำได้สิคะแปลงโฉมยังไงก็จำได้เพราะคุณเคยมาขโมยของร้านเขามาแล้วอะนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงภรรยาเจ้าของร้านค่ะ
บ่อยครั้ง มาแต่ละครั้งก็เปลี่ยนโฉมมาตลอด แล้วมาแต่ละครั้งเป็นไง
ใส่ผมปลอมมามั่งซอยผมมามั่งใส่หมวกมามั่งนะ
เราได้เอาเรื่องเขาไหมที่เราจับได้อะก็ไอ้ปรับมาแค่สองพัน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาคืนแล้วก็ไม่มา
หายไปเลยแล้วก็มาขโมยบ่อยบ่อย อืม
เรื่อยแต่ว่าไม่มีใครจำมันได้ไงมีเด็กจำได้คนเดียว
คนนี้จำได้คนเดียว แล้วแล้ววันนั้นเราก็ไล่จับเลยอะ
ก็มันทิ้งของหนีเลย เนี่ยค่ะอย่าคิดว่าจำไม่ได้
อย่าคิดว่าแปลงโฉมแล้วจำไม่ได้เด็กที่ร้านเขาจำได้
ทีนี้ค่ะมีอีกร้านหนึ่งร้านขายขนมตลาดแม่แดง
นางสาววันเพ็ญเจ้าของร้านบอกว่าเคยโดนเหมือนกัน
ผู้หญิงลักษณะแบบนี้เลยแต่งตัวมิดชิดใส่หมวก
แล้วก็เปลี่ยนทรงผมบ่อยมากเหมือนกับเปลี่ยนวิกผมไปเรื่อยอะค่ะ
มาเลือกดูของมาสอบถามราคาแต่ว่าร้านเธออะ
มีทางเข้าออกทางเดียวเหมือนกับพยายามจะมาขโมยของ
แต่ยังไม่ทันได้ขโมยแต่ท่าทีมีพิรุธมาก
บางทีเขาก็แต่งตัวมิดชิดหน่อยใส่หมวกอะไรค่ะ
บางทีก็ทำผมทรงผม หลายทรงผมค่ะ
ทำให้เราไม่จำเขาไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะขโมยของที่ร้าน
แต่เราก็ระแวงอยู่เสมอนะ ใช่ค่ะเราก็ป้องกันและระวังตลอด
ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์ล่าสุดในร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ที่เขาไปแจ้งความเอาไว้ที่ระยองอะ
คือที่ภรรยาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่ามันจับไม่ทันครับพอรู้ปุ๊บมันทิ้งของเลยคนร้ายอะ
ทิ้งของแล้ววิ่งหนีไปเลยอย่างเงี้ยนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปหารถยนต์ต้องสงสัยของคนร้ายไปหาผู้หญิงที่มีรูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้ายคนนี้นะคะ
ก็จะต้องดำเนินคดีแล้วค่ะเพราะว่าก่อเหตุหลายครั้งมาก
และไม่ใช่ก่อเหตุที่ร้านนี้ร้านเดียวก่อเหตุหลายร้านด้วยนะคะ
บางทีพวกนี้ก็ทำจนแบบไม่กลัวอะไรแล้วอะใช่ไหม
จับได้ก็จับได้ก็ทำไมล่ะใช่ไหมแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะฮะ